การให้คะแนนมวยคู่แรกครับ อาจารย์สุวิทย์กาลีคิด อาจารย์ณรงค์รวมจิต และชัยยุทธคำนเรศมีความเห็นเหมือนกันครับ
ให้ฝ่ายแดงต้นเพชร สี่สิบแปด และฝ่ายน้ำเงินยอดวิทยา สี่สิบเก้า ครับ สามเสียงเอกฉันท์ครับ
หยดนี่คล้ายๆกับฝนตกในเสื้อป่ะ ยกสี่มาดีแล้วนะ ยกห้าว่ากันว่าโดนไปสองล้มก็ เรียบร้อยเลยครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
เรื่องของหมัดหมัดมวยมวยนะครับก็เป็นฝั่งมุมน้ำเงินที่เอาชนะไปได้นะครับส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดนี่มุมแดงเขาว่ากันว่าเป็นเข่าเป็นมวยวงในครับแหมตีเข่านี่ได้ยันเช้าเลยนะครับ
ขณะที่น้ำเงินเป็นมวยฝีมือเดี๋ยวดูครับว่าเดินไปเดินมาจะหลงเหลี่ยมหรือเปล่าก่อนอื่นติดตามวิทยา
ซ้ายเข่านรกแตก โน้มคอเสียบทะลุ เขาคือเพชรจุฬาต่อมินบุรี
ปะทะกับฝ่ายน้ำเงิน หมัดปิดบัญชีนครสวรรค์ บุกต่อยเช็คบิน เขาคือ ทองเมืองศรีมา
ครับมวยคู่ที่สองเราวันนี้ครับฝ่ายแดงเพชรจุลาหรือสะเก็ดทองต่อมินบุรี
ชื่อจิรศักดิ์สุวรรณรัชนีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบห้า ครั้งชนะ หกสิบ ครั้งแพ้ สิบห้า ครั้ง
ส่วนฝ่ายน้ำเงินทองเมืองศรีมา ชื่อจริงครับอดิศรเรืองขจรอายุ ยี่สิบ ยี่สิบหก ปีเป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์
ชกมาแล้ว หกสิบเก้า ครั้ง ชนะ ห้าสิบสาม แพ้ สิบสี่ เสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนโบวี่หรือบ้านด่านลูกเมืองเพชรที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

มุมแดงนี่มีสิบตรีภูวนาถครับ

มาถอดมงคลให้กับเจ้าเพชรจุฬาหรือว่าสะเก็ดทองนะครับ
ขณะที่น้ำเงินก็มีเทรนเนอร์ประจำค่ายเลยครับ

ขึ้นมาถอดมงคลให้กับทองเมืองศรีมา
ก็ซ้อมอยู่แถวสำโรงนะครับรายนี้
พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ครับมวยคู่นี้
คู่ที่สองยกที่หนึ่งติดตามกับพี่ปะพี่บุ๋มครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐคู่ที่สองนะครับ

เกงสีแดงเพชรจุฬา

เงินเพชรจุฬาต่อมี

ราช ทองเมืองศรีมาน้ำเงิน
ครสวรรค์มวยสองนักคาราครับ
นครเหมือนกันแดงนครศรีธรรมราชน้ำเงินนครสวรรค์
น้ำเงินได้ได้ลูกหนักเหมือนพี่ป่าบอกเลยเปล่าหนักจริงหรือเปล่า
มวยเนี่ยมันได้คนละแบบถ้าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งประเภทเกาะติดคิดตังก็ต้องฝ่ายแดง

ถ้าหนักหน่วงรุนแรงนะจัดจ้านนะก็ต้องยกให้กับทางด้านไอ้เจ้าทอง

ที่ไปสืบทราบมาวันนี้บอกโอ้โหซ้อมเยี่ยมมากตั้งใจมาเกิด
นี่คือทองแท่งไอ้เจ้าทองนะ
ฝ่ายน้ำเงินส่วนฝ่ายแดงนี่ของวิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับ
โปรโมเตอร์ป้ายแดงของราชดำเนิน
นครศรีธรรมราชนะครับกางเกงสีแดงโอ้โห
ดูแม่แข้งขวาเตะแข้งนี้ไหมหนักหน่วงรุนแรงเหลือเกิน
อย่างก็เตะใส่กระสอบเลยแน่นมาเลยครับแข้งนี้
ตีนขวาหนักทั้งแถบนะครับเตะขวาต่อยขวา
พลาดเป็นหล่นพลาดเป็นนับ
เปี้ยงมาฮุกด้วยซ้ายเห็นไหม

นี่มาทำมาเต้นมารอมาแทร่จ้องนี่มีมีสิทธิ์เจ๊งชัยนะครับ

จระเข้เขียวนี่เตรียมควักเงินเลยเห็นหมัดออก
เตรียมเลยเปย์หมอรอด้วยนะรอทำงานกับมวยคู่นี้ได้เลย
เตรียมจ่ายได้เลยนะครับจอเข้เขียวนี่ของเขาหนักจริงนะครับน้ำเงินเนี่ย
มาดูดูการโยกการขยับความเก๋าเกมของไอ้เจ้าทองเห็นไหม
ตั้งใจฟิตซ้อมมาดีอย่างเดียวตรงนี้โอ้โหร้ายกาจ
ต้องบอกว่าร้ายกาด นี่ไอ้เจ้าทอง
มีสะดุ้งเลย สะดุ้งเลย หรือเปล่า
อ้าวอ้าวอะไรเกิดขึ้นเปหมอรอได้เลย
มีสะดุ้งเลยแบบนี้ยกที่หนึ่งเท่านั้นเองท่านผู้ชม
มันจะเฮียนหรือเปล่าโอ้โหหนักจริงเลยของเขาหนักจริง

ไม่สนิทอย่าไปล้อเล่นนะเกงสีน้ำเงินเนี่ย
นี่โยกกันไปนี่เป็นยกแรกต้นเกม
ยังอีกยาวอีกไกลเลยกว่าจะเข้าสู่เส้นชัยนะ

ค่อยละเลียดค่อยเบียดเข้าไปนะน้ำเงิน

น่าจะโดนเจาะยางไปเมื่อสักครู่

ช่วงนี้นี่สถานการณ์นี่ไม่สวยไม่โสภาครับสำหรับทางด้านสะเก็ดทองนะครับ

แข้งซ้ายจับเข้าไปที่ลำตัว
ปลายยกหนึ่งครับโอ้สถานการณ์นี่จ้องกันตาไม่กระพริบเลย

ถ้าเป็นอันสี่อันห้านี่แดนเจอร์โซนของน้ำเงินเหมือนกัน
ต้องดูนะครับว่าแดงจะออกไหมยกสองทำยังไง
ยกแรกนี่ยังไม่ทันตั้งตัวครับโดนไปก่อนหมดยก
ครับมวยคู่ที่สองครับผ่านมาในยกแรกครับ
โอ้โหทางด้านทองนี่ต่อยเข้าไปเต็มหน้าเลย

ครับตอนนี้นโด่งครับมานะผลทำโชคก็เนี่ยมาเชียร์

มีของหนักมาขู่เลยนะครับ
แต่ว่าเพชรจุลาโดนแล้วไม่ตกใจเลยครับ

แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหาง

บอกได้คำเดียวว่าอย่ากระพริบตาครับ

ชิงจังหวะกันซ้ายกับขวานี่สนุกแน่นอนครับ
หนักแรงทั้งสิ้นครับ

ดูที่ว่าต่อยแล้วจะเข้าเป้าหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม
นี่คือความมันของยอดมวยไทยรัฐที่ตรงนี้นะครับ

ออกออกเจอสวนด้วยหมัดขวา

ดูแล้วแม่เชียร์ใครก็เหนื่อยแล้วครับคู่นี้
ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับวรศักดิ์ภักดีคำวันนี้มา
ซ้ายติดบังอยู่ครับน้ำเงินแดงนะครับเพชรจุฬา

ถ้าเอาตีนซ้ายไปอยู่ข้างหน้านี่ลำบากเลยนะครับ
ทางเพชรจุลาแดงที่เอาไว้ตีหลังยังค่อยยังชั่วหน่อย
ออกมายกนี้มาเน้นที่แข้งซ้ายนะ

ตีนซ้ายเอาไว้ป้องกันหมัดขวาของทองด้วย
ยึกยักยึกยักออกหมัดหรือออกแข้งครับ

ยังยังรอยังรับอยู่นะครับ

เสียทรงติดเชือก
กะออกเนื้อเนื้อเน้นเลยนะทอง
วันนี้ไม่เน้นเข่านะพื้นเพลเป็นมวยเข่านะ

เปี้ยงฮุกซ้ายไม่เข้าเป้า
ดูซึมไปหน่อยนะแดงนะเพชรจุฬา
สวนด้วยซ้าย ขยับ
ช้าไปนิดหรือเปล่า เดินไม่จริงหรือเปล่า
เจอแข้งซ้ายครับเต็มครับติดแขน

เดินอย่างนี้ลำบากเหมือนกันนะต้องถึงตัวนะต้องถึงตัว
เอาละครับตอนนี้บนล็อกนี่วุ่นวายแล้วครับคุณผู้ชม

เห็นผลเหมือนกันนะพี่ป่า อืม

ยางนะพยายามเจาะยางเจาะล่างอย่างเดียวเลย

มันจะเดินพอดีจังหวะแข้งหรือเปล่าฮะ มันรัศมีแข้งของแดงเลยนะเนี่ยถ้าขยับต้องขยับให้ลึกกว่านี้อีกนิดนึง เกาะใน วงใน
อยู่ยังยังวงในยังไม่ได้นะยังยังแกร่งยังแข็งแรงทั้งคู่ยังทำไม่ได้ ลักษณะเดินช้าไปนิดนะครับทอง เดินไป ปลายยกที่สอง

ของน้ำของแดงด้วยนะครับ มาถ้ายืดเยื้อมากยกนี้ไม่สวยแน่นะ ออกไม่ออกยังช้าไปนิดนึง หมดยกครับหมดยก ภาพช้าคู่ที่สองยกที่สองที่ผ่านมาครับ
ทางด้านเพชรจุฬาเดินเข้าหานี่โดนทองแท่ง
ต่อยหมัดโยนเข่าขวาเข้าลำตัว
เพชรตุลาถีบครับ โดนเตะล่างโอ้โหเสียหลัก
ถึงกับไม่มีเชือกนี่หล่นไปแล้ว ครับ เออ

นี่เสียหนึ่งครับอดีตผู้จัดการทีมวัวชนยูไนเต็ดนะครับ
เป็นไงพี่ชัย เจ้าทองมีหนักๆมาขู่น้องกลัวไหม ครับ อื

น้องนี่ตอนแรกก็ทำท่าไม่ดียกแรกก็โดนไป
ถึงกับร่วงเลย ครับผม ครับ

แต่นี่ก็ เพชรน้องไม่กลัว อ่า

ทองต้องบวกอย่างเดียวแล้วนะครับต้องเอาใส่ลูกหนักให้เป็นประโยชน์

เกงสีแดงนี่วางตีนได้

ต้องเน้นหมัดให้เป็นประโยชน์เกี่ยวล่าง

เพชรจุรา ขยับเดินครับทองติดบัง
แข้งซ้ายคอยรบกวนนะครับ ติดแขน
แล้วซ้ายกับขวาด้วยแม่เหลี่ยมมันเข้ากันเลยนะ
ขวามวยใหญ่ต่อยแล้วสนุกแน่นอนนี่ครับโต้คืน
เอาละครับเข้มข้นสนุกสนานขึ้นเรื่อยครับคุณผู้ชม
กับยอดมวยไทยรัฐนะครับวงในฟันด้วยศอกงัดศอก
ปั้มในยังตีเข่าซ้ายฟันด้วยศอกขวา
เจอศอกเข้าไปนี่ออกอาการเหมือนกันนะ โอ้ศอกนี่ยังอันตรายใช้ได้เลยนะครับ
ทองขวาทั้งแถบเตะขวาต่อยขวาที่มีศอกเข้ามาด้วยใน
เพราะฉะนั้น เพชรจุฬานี่ต้องระวังแล้วครับ
เกาะในเพลินนี่โดนศอกงัดมาแตกอีก
ตีนซ้ายยังใช้งานได้อยู่นะครับเพชรจุฬา
ติดแขนติดบังตลอดนะครับยังไม่เข้าขยับครับ
ซ้ายเตะซ้ายเตะเจอฮุกขวาเจอฮุกซ้าย
วงในเจอศอกอีกแล้วนี่ตีไม่ได้เพราะเจอลูกศอกนี่นะ
ภาวะอยู่ไงแม่เข่ากับศอกนี่มันของคู่กันอยู่แล้ว
ตอนนี้อยู่ที่การยืดระยะของทางด้านไอ้เจ้าทองนะครับ
มั่นคงหรือเปล่า แต่ถ้ายืนได้นี่สนุกกว่านี้อีกเยอะเลยนะ
ตัดติดมาแข้งซ้ายต่อยขวาเป๋มันก็ติดเชือก

มัดแรกกับ แลก
แข้งสนุกแล้วครับคุณผู้ชมหลุดครับลูกนี้
เข้มข้นขึ้นเรื่อยครับนี่ยกสามแล้ว

น้ำเงินนี่ได้หนักเตะซ้ายอย่างเดียวเลยนะครับเพชรจุฬา
ต้องกันแข้งซ้ายให้ได้แล้วตอนนี้ไอ้เจ้าทอง
ถ้าบังซ้ายได้ก็สนุกกว่านี้อีกเยอะเลย
ซ้ายคอยรบกวนเจอฮุกมาฮุก
ซ้ายแล้วตามด้วยแข้งขวาครับเต็มเต็มเหมือนกัน
โดนแล้วเหมือนปางสะดุ้งมารเหมือนกันนะแดงเพชรจุฬาเนี่ย
ริงแล้วซ้ายนี่ยังเตะไม่เข้านะเกี่ยวล่างวงใน
ตีได้หรือเปล่ากรรมการวรศักดิ์ว่ากันใหม่เอา
ขยับทีมงานสั่งเดินแล้วเพชรจุรา
แข้งซ้ายเตะตั้งรับครับทองแท่ง
ฮุกซ้ายเจอแข้งซ้ายติดบัง
ขยับเดินไวอีกสามสิบวินาที
ออกเหลี่ยมออกฝีมือขยับเดินเจอขวาเต็ม
แม่ถ้าบังถ้าบังตีนซ้ายของ

ยังเน้นที่แข้งซ้ายพยายามแทงขวา

ทองนี่รอจังหวะบวกอย่างเดียวเลยนะตอนนี้
เจอโต้ขวานานนี่แต่ละแข้งนี่
หมดยกครับหมดยกที่สาม
ครับเพชรจุฬานี่ขยับเข้าหาหวดแข้งซ้ายก็
ท้องก็ต่อย ซ้ายสวนนะครับ
มีเตะขวาสลับต่อยซ้ายเต็มหน้าเลย

ทางด้านไอ้ เพชรจุฬานี่เครื่องเริ่มร้อนนะ
แรงเหลือเกินครับมีฮึดขึ้นมาแล้ว
พอตั้งลำได้นี่น่ากลัวนะเพชรจุฬา นะพี่ชัย ใช่สวย
ทองนี่ก็จะเริ่มโรยลงแล้วนะครับเริ่ม

แต่มวยไทยนี่แหมไม่มีอะไรแน่นอนนะพี่ชัยนะ

อะตามต่อยกที่สี่ครับ
ยกที่สี่สถานการณ์นี่แม่เข้มข้นเลย
ต้องเอาให้เร็วเลยนะครับน้ำเงิน
ดูช้าไปนิดนึงนะครับแต่โต้จังหวะสองทำได้สวยยังมีลูกหนักอยู่
ไม่ใช้ในนี่ลำบากเลยนะครับไอ้เจ้าสะเก็ดทอง
วงใน พยายาม เน้น ในอย่ายุบอย่างเดียวแหละเวลานี้ คอยมีศอกรบกวนตลอดนะไอ้เจ้าทองเหนือในอย่าง เดียวแล้ว นะ
เดินแล้วสะเก็ดทองหรือเพชรจุรา
ความหนักความแรงแข้งขวาเตะหมัดซ้ายคอยยับแข้งซ้ายเตะมีสารพัดอาวุธเหมือนกันนะ
ต้องดูปลายของทองด้วยครับกางเกงสีน้ำเงิน
ว่ายังไงแต่แดงก็สู้ในนี่มันกว่านี้อีกเยอะเลย
เกาะติดคิดตังค์หรือเปล่ามันติดในอย่างเดียวแล้วครับ

อย่ายุบนะอย่าออกอาการนะครับไอ้เจ้าทอง
เดินไวเดินไวเดินเร็วแล้วครับ

มาดูเอ้าว่ายังไงแข้งขวาเตะซ้ายคอยยัดมันแทงไปเรื่อยครับ

เพชรจุลาแดงนี่ตื้อในอย่างเดียวด้วยนะครับตอนนี้
ดื้อยาแล้วอะ ลักษณะนี้ไม่กลัวอาวุธของน้ำเงินแล้ว ทอนี่ยอดยอ
มวยไทยรัฐยอดมวยไทยรัฐพลิกกันตลอดพลิกกันทุกสัปดาห์นะครับ
อย่าไปต่อเพลินนะจ่าบนจ่าบน
ประเภทยาว ไปอะเดี๋ยว นิ้วกุด หมดนะครับอ่า อ่าจ่าบนนี่
มวยต่อแล้วอย่าต่อเพลินอย่าต่อเพลิน
เอาว่ายังไงดูติดตลอดวงในเกาะติดคิดตังค์หรือเปล่า
บอยน้องแค่อย่าตอบอ้าวโต้คืน

เดินตีเดินปั้มในตลอดครับ

ต้องเกาะในอย่างเดียวเลยนะครับแดงเพชรจุฬา
อยู่ข้างนอกนี่แหม่ดูแล้วมันอันตรายจริงๆน้ำเงินนี่โต้ตลอดโต้ได้ตลอดหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ
น้ำเงินทอง โอ้แหลมเฟี้ยวเลยลูกนี้สวยเลยสอง แต่ก็ถือว่าโต้ได้น้ำนะ
โต้ตีเต็มนะเอาละแรกเลยคุณตีผมตีต่างฝ่ายต่างเกาะ
เกาะเสม็ดตีกับเกาะสมุยเกาะไหนจะแน่กว่ากันครับคุณผู้ชม

ดูครับเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดครับนี่ยอดมวยไทยรัฐนะครับ
แม่คู่ที่หนึ่งสถานการณ์นี่เล่นไปก็เหงื่อ
ติดไปยังติดแข้งซ้ายแข้งซ้าย
ว้าวแต่มันแทงออกมาแต่ละดอกนี่นะสะอึกเลย
เฟี้ยวเลย ล็อกสวยด้วยจับสวยแล้วตีได้
โต้เข่าโต้เข่ายังตีอยู่ยังต้องลุ้นกันอยู่ครับคุณผู้ชม
ต้องว่ากันในยกสุดท้ายแน่นอนครับแบบนี้
แม่โก่งแล้วแทงแหลมได้สวยเลยนะครับทอง ยัง
ยังดื้อไม่เลิกยังดื้อไม่เลิกยังดื้อไม่เลิกครับไอ้เจ้าเพชรจุฬา
เจอแข้งซ้ายวงในเอาสู้ในแล้วตู้ในโต้คืน
คุณตีผมตีเอาเด้งมาเด้งไม่เด้งพลิกเหลี่ยมหักลงไปอยู่ข้างล่าง
เสียจังหวะครับแข้งขาอ่อนไปนิดหนึ่งล้มทั้งยืนเลยลูกนี้

ยังเฮฮากันอยู่ยังไงโอ้โหดักแทงดักแทงโต้คืน
เพชรจุลายังดื้อต่อไอ้เจ้าทองแท่งไอ้เจ้าทองเมืองศรีมา
เอาว่ายังไงโต้ขึ้นตีเข่าซ้ายโต้ด้วยซ้ายโต้ด้วยขวา
ตีคืนเพชรจุฬาเจอแข้งไม่หยุดครับยังไม่ยอมหยุด
โอ้โห ดื้อตลอดครับยังดื้อ ดื้อน่าดูนะครับเพชรจุฬา
ต่อแม่มันโอ้โหหมดยกโอ้เต็มเต็มเลยหมัดนี้เป๋
ครับ เพชรจุฬานี่สาดแข้งซ้ายโยนเข่าครับ ทองนี่ก็ทุ้ง
เข่าซ้ายโต้ โอ้โหลูกนี้ลูกลูกลูกจากสุดท้ายเลย สับ
ข้างสังเวียนครับโอ้โหดอกไม้เสียบนวมนะครับ
ขอบคุณตากล้องแสนสนด้วยจับภาพแบบนี้มาสลับความมันบนเวทีครับ
ชอบพี่ชัยยิ้มอย่างเดียวพูดไม่ออกเลย

สิทธิ์บุญมีกล้องศักดิ์สิทธิ์บุญมีกับไทยไข่หวานเล็กต่อหลักสอง
เดิมพันสองล้านบาทโอ้โหยิ่งใหญ่มาก
ปืนกลต่อสุรัตน์กับประจันบาลสจวิชิตแปดริ้ว
มาดูฉลามพลันชัยตีได้หรือเปล่าในการเจอยอดมงคลเมืองศรีมา
และพันพยักษ์จิตเมืองนนท์ต่อสองปอนด์ให้กับก้าวหน้าพีเคแสนชัย
คู่นำรายการครับเมืองไทยใส่กับแสงมณีครับ
นี่เป็นสุดยอดมวยในยุคนี้จริงครับ
ท่านผู้ชมครับคอบอลห้ามพลาดนะครับ
เสาร์ที่สี่มิถุนายนวันนี้นะครับที่สโมสรบางกอกซิตี้
เจอกับสโมสรฟุตซอลนนทบุรีเวลา สิบหกนาฬิกาห้านาที
หลังจากจบทางไทยรัฐทีวีทางมวยศึกยอดมวยไทยรัฐแล้วนะครับ

สามสิบสอง การแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
ครั้งที่ สี่สิบสี่ อาทิตย์อาทิตย์ที่ ห้า มิถุนายนนะครับ
พบคู่ชิงอันดับที่สามก่อนนะครับ
แล้วก็ชิงชนะเลิศถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ครับ
จากสนามราชมังคลากีฬาสถานหัวหมาก
เมื่อวานแฟนเชียร์กันเนี่ยโอ้โหเหงื่อตกกีบเลยครับ
กว่าจะเอาชนะลูกโทษซีเรียไปได้
แม่คู่นี้กับพลิกไปพลิกมาสองสามต
ท้ายความสนุกกับยอดมวยไทยรัฐครับคุณผู้ชม

กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำรับคะแนน
ท่านที่สอง มาถึง ท่านที่สาม

นี่สิทธิ์ของจำนงเมืองศรีมาครับไอ้เจ้าทอง
เมืองศรีมาเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปสวยงามครับ
มาได้ปลายยกสี่โดนหมัดเมาไปครับ
ยกห้าออกมาเล่นฝีมือสบายไปเลย